เราส่งผู้สื่อข่าวไปประจำจุดอีกเช่นเดียวกันนะคะ
เพื่อที่จะพาไปดูเส้นทางต่างหรือว่าดูบรรยากาศนะคะ
เรามีผู้สื่อข่าวอยู่สองคนนะคะมีทั้งที่จุดบริเวณหน้าสถานทูตเยอรมนีนะคะ
รวมถึงจุดตรงแยกสามย่านแถววัดหัวลำโพงด้วย
จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่สถานทูตเยอรมนีกันก่อน
เพราะว่าทนายนกเขาและประชาชนสวมเสื้อเหลืองเนี่ย
เดินทางถึงที่สถานทูตเยอรมนีแล้วนะคะ
บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงติดตามพร้อมกันได้เลยนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรายุทธ์บุญชูค่ะ

บรรยากาศบริเวณด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ณเวลานี้ครับสิบหกนาฬิกาสองนาทีครับ
ได้มีกองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดน
ได้มีการนำแผงเหล็กมาตั้งไว้ที่บริเวณประตูทางเข้าของสถานทูตเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศด้านในกันครับนี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านในนี้นะครับ
จะมีเจ้าที่ตำรวจของกองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนนะครับพร้อมสวมชุด ควบคุมฝูงชนและมีอุปกรณ์ในการควบคุมฝูงชน
ไม่ว่าจะเป็นโล่หมวกกระบองชุดเกราะนะครับมายืนประจำการอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของสถานทูตเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนบริเวณด้านข้างครับจะมีการตั้งแผงเหล็กกัน เพื่อ เป็นการดูแลความเรียบร้อยนะครับ
โดยเฉพาะ บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าของ สถานทูตเยอรมนีนะครับ
มีการตั้งแผงเหล็กหนาถึงสี่ชั้นและนอกจากนั้นก็ยังมีการนำลวดสลิงเนี่ยครับ
มาผูกไว้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มวลชนที่จะเคลื่อนขบวนมายังบริเวณ ด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีให้เข้าไปยังสถานทูตด้านในก็ได้นะครับ
ส่วนบริเวณด้านในครับจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลนะครับ
คอยดูแลประตูทางเข้าออกอยู่นะครับซึ่งประตูเข้าออกประตูนี้นะครับ
จะเป็นประตูสองชั้นนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีประตูด้านหน้ากับประตูด้านหลังนะครับ
ซึ่งประตูนี้จะเป็นประตูที่ทำงานโดยระบบอัตโนมัตินะครับโดยจุดที่ควบคุมการเปิดปิดประตู
จะอยู่ในบริเวณส่วนศูนย์ควบคุมที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับเป็นห้องด้านในจะเป็นส่วนควบคุมในการเปิดปิดประตูนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าตลอดแนวทางเดินตั้งแต่ ประตูทางเข้าของสถานทูตเยอรมนี
ออกไปจนสุดตรงนู้นนะครับห่างไปประมาณประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจชายตะเวนชายแดนพร้อมกับสวมเครื่องแบบควบคุมฝูงชนนะครับ
ยืนประจำการอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งในส่วนนี้ ทางตำรวจมาเพื่อ
เป็นการดูแลความปลอดภัยของสถานทูตเยอรมนีนะครับส่วนมาดูการจราจรบริเวณด้านนอกครับคุณผู้ชมครับ
ณตอนนี้ถนนบริเวณถนนสาธรณ์ใต้ซึ่งเป็นถนนสี่เลนนะครับ
ณตอนนี้ทางตำรวจได้มีการปิดถนนไปแล้วหนึ่งเลนนะครับโดยจะมีรถของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ซึ่งเป็นรถบัสนะครับจอดอยู่บริเวณไหลทางหรือว่าเลนที่หนึ่ง
จำนวนหลายสิบคันกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการจราจรบนถนนสาทรใต้ที่อยู่ฝั่งสถานทูตตรงนี้นะครับ
การจราจรยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับและณตอนนี้ตำรวจได้มีการเร่งในการ
เร่งในการที่จะระบายรถเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงนี้เป็นช่วง
เลิกงานนะครับรถในถนนสาธรณ์ใต้นี่จะมีรถวิ่งเยอะมากเลยนะครับ
ส่วนฝั่งตรงข้ามครับคุณผู้ชมครับเป็นถนนสาธรณ์ใต้มุ่งหน้าไปยังถนนวิท
วิทยุนะครับก็ยังคงสามารถสัญจรได้ตามปกติ
ยังไม่มีการปิดถนนใดใดทั้งสิ้นนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับ
ได้มีการเคลื่อนมาจากตลาดสามย่านมาจนถึงบริเวณด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนี
ตามที่ได้ประกาศไว้แล้วจะมีการปิดถนนอย่างไรหรือไม่นะครับ
หากมีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานทูตเยอรมนีครับ